มันร้อนอะแล้วมันก็ท้องอยู่ด้วยมั้ง
มันก็คือแบบไม่ไหวแล้วอะคุณผู้ชมสุดท้ายชาวบ้านเนี่ย
ก็ต้องนำรอก มาช่วยยกมันขึ้นเพื่อให้มันปลอดภัยค่ะ
ไปดูกันหน่อย ขบวน อุ้ยนี่นี่นี่นี่
มันติดติดเหมือนเป็นหลุมเป็นบ่อนะ แล้วแล้วมันเพลีย
เลียแดด เออมันป่วยด้วย ไม่ได้อะ มันอาจจะไม่ใช่หลุมใหญ่ก็
ก็จริงนะแต่มันขึ้นไม่ได้แล้ว ไม่ไหวแล้วไง
อาการหนักแล้วอะงานนี้ก็ต้องใช้รอกแล้วค่ะ
มาช่วยยกตัววัวนี้ขึ้นมาทีมตอบโต้ภัยพิบัตรร้อยเอ็ด
ได้รับแจ้งความช่วยเหลือนะคะขอความช่วยเหลือมาจากชาวบ้าน
บอกว่ามีวัวป่วยเป็นโรคไข้ขาแข็ง มันนอนอยู่ที่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้านแพง
ตะบนดงศิลป์อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดเออ
ถึงปุ๊บเจอแม่วัวตัวนี้ค่ะเพศเมียอายุแปดปีสีน้ำตาลเนี่ยนะคะ
แล้วพร้อมเชียร์นะคะตั้งท้องอยู่ด้วยสามเดือน
ท้องมันโตเลยนะน่ะ ท้องป่องแต่ว่าตัวผอมใช่ไหม
แล้วมันมีโรคด้วยคือโรคไข้ขาแข็ง
ทำให้ขาอ่อนแรงเดินไม่ได้
บวกกับอากาศร้อนจัดอุณหภูมิสี่สิบองศา
ไปไม่ได้อะค่ะ เขาเป็นห่วงมันจะตายเอานะ
ก็นั่นไงนะคะเขาก็เลยนำรอกแล้วขาเหล็กเนี่ยนะคะขาตั้งเนี่ยมามาช่วยกัน
รัดที่ตัววัวแล้วค่อยยกขึ้นไปชักร่อขึ้นไปเป็นการผ่อนแรงคนด้วยนะ
สุดท้ายก็เอาขึ้นรถไปได้ปลอดภัยทั้งคนทั้งวัวนี่แหละนะ
จากนั้นก็เคลื่อนย้ายบัวกลับไปที่คอกแล้วก็แจ้งให้กับสัตวแพทย์มาช่วยรักษาต่อไป
กระบวนการทั้งหมดเนี่ยที่ตั้งแต่ไปเจอมาจนถึงคอกเนี่ยใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
แล้วช่วยช่วงกลางวันด้วยทนร้อนหน่อยแต่ก็ยังดีกว่าปล่อยให้มันนั่งอยู่ตรงนั้นไง
มันเป็นอะไรมานี่โอ้โหเอาจริงบัว มันก็มีมูลค่าเหมือนกันอะ

ทำไม ทำไมคะ พี่อันมา คลื่นความร้อนผมจะเล่าให้ฟังอันนี้ต้องฟังกันไว้
คลื่นความร้อนอาเซียนเนี่ยในอาเซียนนี่โดนเลยนะต่างชาติเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม